คือรถหมามาวิ่งตัดหน้า

ป้าที่เป็นเจ้าของหมาบอกว่า

ผ่อนจ่ายเดือนละร้อยได้ไหม

ลองดูจังหวะตอนที่เกิดเหตุการณ์หน่อยค่ะ
คุณผู้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ

เห็นน้องหมาวิ่งมาตัดหน้านะนะ
คือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาโพสต์บอกว่า

แล้วต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลหมื่นนึง

ปรากฏว่าคุณป้าเจ้าของหมาบอกว่าโอ้ไม่มีตังค์อะ

เดือนละร้อยได้ไหมแล้วท้ายที่สุดตกลงกันไม่ได้อะแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดอยากได้ไปฟ้องเอาเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่
หมู่บ้านตลาดสองร้อยปีแถวๆรังสิตปทุมนะคะแล้วเราก็คุยกับผู้เสียหายคุณมนัสศักดิ์เดี๋ยวลองฟังคุณมนัสศักดิ์เล่าให้ฟังหน่อยดีกว่า

แล้วต้องสูญเสียรายได้อะไรยังไงบ้างคะ ก็พูดว่าเป็นคนแก่มีเงินเดือนเจ็ดร้อยแล้วก็อยากได้ให้ให้

คือตอนนั้นคือมันยังไม่ได้สรุปเรื่องค่าซ่อมรถครับแกก็เลย ตำรวจก็เลยปัดให้ผมมา
เคลียร์ค่าซ่อมรถก่อนแล้วก็ค่ารักษาค่าสินไหมให้ไปคุยกันอีกทีหนึ่งครับ คุณน่ะคุณมีรายได้วันละเจ็ดร้อยแต่ป้ามีรายได้เดือนละเจ็ดร้อยเองนะคุณหยุดงานแปดวันน่ะ
แล้วคุณจะให้ป้าเอาตังค์ที่ไหนไปใช้ให้ป้าก็ต้องให้เดือนละร้อยเดือนละร้อย
คุณป้าน้อยค่ะป้าน้อยเจ้าของหมานั่นแหละ
บอกว่าพอมีคนมาบอกนะว่าหมาของป้าวิ่งตัดหน้ารถผู้ชายคน
ตอนนั้นป้าไม่อยู่บ้านหรอกกลับมาเห็นหมาอยู่ในบ้าน

ป้าก็ฝากขอโทษไปยังฝั่งนั้นด้วยละกัน

ป้าก็บอกว่าป้าไม่มีเงินหรอกนะ

บาท ครับ เพราะว่าถ้านั่นป้าช่วยได้ก็แค่
ป้าจะหักให้ให้จัดฝืนให้เดือนละร้อยอะ

เพราะป้าก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุอะไรอย่างนี้

คือเนี่ยต้องให้เท่าไหร่นะเจ็ดเดือน
ถึงจะได้เท่ากับค่าแรงของเขาวันหนึ่ง
อันนี้คือเปรียบเทียบให้เห็นเนี่ยนะคะ
ซึ่งป้าบอกว่าจริงไม่ใช่หมาของป้าหรอก
เป็นของแฟนของลูกชายเขาไม่อยู่แล้วมาฝากป้าเลี้ยงไว้
แล้วก็เป็นภาระของป้าป้าต้องมาดูแลหมาแบบนี้
แต่ก็หลังจากนั้นเขาบอกว่าเขาก็จะพยายามกันไม่ให้หมามันออกมาแบบนี้ละกัน อืม